และนี่เองทำให้ถูกคัดเลือกโดยกองบรรณาธิการไทยรัฐทีวี
บันทึกเอาไว้ว่าเป็นบันทึกไทยบันทึกโลก สองพันห้าร้อย
เนื่องจากว่าบริษัทยูฟันสโตจำกัดนะครับ
ซึ่งแอบอ้างขายพวกอาหารเสริมเครื่องสำอางต่างนั้น
ถูกตำรวจปคบเนี่ยบุกทลายแหล่งแล้วก็สามารถจับกลุ่มผู้ร่วมขบวนการได้หลายคนนะครับ
เหตุการณ์นี้ลักษณะความผิดที่เกิดขึ้นก็คือหลอกลวงประชาชนครับ
และทำให้มีผู้เสียหายจำนวนมาก
มูลค่าความเสียหายรวมกันแล้วหลายร้อยล้านบาทครับ
ตำรวจปราบรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือปคบ.

ในการรวบรวมพยานหลักฐานแกะรอยหาตัวผู้กระทำความผิด
โดยคดีนี้มีมูลค่าความเสียหาย

มีประชาชนตกเป็นผู้เสียหายทั้งสิ้น สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด คน
มีผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับถึง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ คน
ธุรกิจของยูฟันเข้าข่ายอาทยากรรมทางเศรษฐกิจ
โดยใช้เงินเป็นตัวล่อเหยื่อที่อยากรวยจากการลงทุน
พร้อมอ้างว่ามีตลาดกลางขายสินค้าให้ผู้ซื้อและผู้ขายติดต่อขายกันเอง
นอกจากนี้ยังโฆษณาโน้มน้าวว่าไม่ผิดกฎหมาย
ไม่ต้องขายสินค้าไม่ต้องรักษายอด

มี ห้า ระดับหรือ ห้า ตำแหน่ง

เริ่มต้นที่ราคา สามหมื่นห้าพัน บาท

ราคาสูงสุด หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาท

จะเข้าข่ายธุรกิจแชร์ลูกโซ่อย่างชัดเจน
เพราะเข้าข่ายวิธีโกงในสามรูปแบบ
คือ หนึ่ง ไม่จ่ายผลตอบแทนตามแผนที่ระบุไว้
มีการชักชวนให้สมาชิกเข้ามาร่วมเครือข่าย
โดยได้รับผลตอบแทนจากการชวนบุคคลอื่นเข้าร่วม
และ สาม กู้ยืมเงินเพื่อช่อโกงประชาชน
โดยมีผู้หลงเชื่อตกเป็นเหยื่อศูนย์เงินจำนวนมาก
ปฐมบทของคดีเริ่มจากมีผู้เสียหาย
ทยอยร้องเรียนผ่านศูนย์ดำรงธรรม
และศูนย์แก้ไขปัญหาความมั่นคงว่า
ถูกยูฟันหลอกลวงไม่ได้เงินปันผลมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ
กระทั่งวันที่ สิบ เมษายน สองพัน
พลตำรวจโทสุวีระทรงเมตตา
ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
จึงสนที่กำลังเข้าตรวจค้นที่พักอาศัย
ของผู้บริหารและผู้ถือหุ้นรายใหญ่ในบริษัท
จับกลุ่มผู้ต้องหารายใหญ่ได้สี่คน
นอกจากนี้ยังออกหมายจับผู้อยู่เบื้องหลังอีกหลายคน
อายัดทรัพย์ไว้เป็นของกลางหลายล้านบาท
ซึ่งนอกจากจะมีประชาชนทั่วไปตกเป็นเหยื่อแล้ว
ยังมีศิลปินและนักแสดงชื่อดัง
ตกเป็นเหยื่ออีกหลายรายเช่นกัน
เมื่อเข้าให้ปากคำทุกคนต่างให้การตรงกันว่า
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเพียงแค่ถูกจ้างถูกหลอก
ไปโชว์ตัวในงานเท่านั้น
คดียูฟันเป็นคดีที่ตำรวจจับคนร้ายนานหลายเดือน
กระทั่งปลายเดือนมิถุนายนพนักงานสอบสวนได้ส่งสำนวนสอบสวน
และพยานเอกสารหลักฐานที่มีกว่าหกร้อยแฟม

รวมแล้วเกือบ สามแสนหน้าให้อัยการสูงสุด
และมีคำสั่งฟ้องผู้ต้องหาทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบสี่ คน

ร่วมกันชดใช้เงินประมาณ สามร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาท

จนกว่าจะชำระให้แก่ผู้เสียหายทั้งหมด
กรณีของคดีแชร์ลูกโซ่บริษัทยูฟัน
กลายเป็นคดีอุทาหรณ์และเตือนสติให้กับคนที่คิดอยากจะรวยทางลัด
หลอกลวงให้เชื่อกลงของบริษัท
ในรูปแบบการลงทุนที่ใช้จำนวนเงินเป็นตัวล่อให้หลงผิด
เพราะความโลภนำพาความเสียหายและหนี้สินมาสู่ครอบครัว
เหตุการณ์นี้จึงถูกบันทึกไว้ให้เป็นบันทึกไทยในเดือนเมษายน